เมื่อวานนี้มีคนติดเชื้ออยู่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะครับ
มีผู้เสียชีวิตสิบห้ารายทีเดียวนะฮะ
แล้วมันมีกรณีที่ทางไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย

ที่จะช่วยเหลือส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาล
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับน้องปุ้ยน้องก๊อฟเชื่อไหมฮะ ไปเจอกรณีที่ผู้ป่วยอะ อยู่ระหว่างทางจะไปโรงพยาบาลเสียชีวิตนะค่ะ ครับ นี่ไงสายเกินแก้อีกแล้วอะไปรักษาไม่ทันสุดโอ้
ไปเจอกรณีที่ผู้ป่วย
จากนั้นก็ได้ประสานนะครับจนมีรถพยาบาลไปรับตัว

ไปไม่ถึงครับไปไม่ถึงโรงพยาบาลนะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าผู้ป่วยท่านนี้รายนี้เสียชีวิตระหว่างทาง
ญาติของผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเล่าบอกว่า
ได้คุยไลน์นะครับกับผู้ป่วยตลอดแหละ
ระหว่างที่รอรถพยาบาลก็ไลน์ถามอาการกันอยู่นะฮะ
รถพยาบาลมารับข้อความสุดท้ายคุณผู้ชม
ข้อความสุดท้าย ตอบมาก็คือนั่นนะฮะวงไว้
ได้ไปแล้ว นั่นคือข้อความสุดท้ายจริงฮะ นะครับ
จากนั้นก็ไม่ได้มีการตอบไม่มีการสนทนาอะไรกันอีกเลยครับ
ผู้ป่วยเสียชีวิตบนรถพยาบาล
ซึ่งญาติจะชาปนกิจนะครับในวันนี้ฮะ
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะ ครับ ค่ะ
คืออาการป่วยมันรอไม่ได้ไงคะ
มันต้องได้รับการช่วยเหลือได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ
คือความเร็วของมันเนี่ยมันแซงไง
มันแซงความเร็วของการเข้าไปช่วยเหลือไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเร่งมือหน่อยนะคะ

อีกรายหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นผู้ป่วยหญิงพักอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งที่
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ก็ไปตรวจหาเชื้อที่วัชิระพยาบาลค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็กลับมากักตัวอยู่ที่คอนโดนะคะ
แต่เนื่องจากเป็นโรคไตด้วยต้องฟอกไตทุกสัปดาห์
ทีนี้ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดของนนทบุรีค่ะ
ก็ติดต่อไปยังศูนย์ปฏิบัติการโควิดของจังหวัดนนทบุรีนะคะ
เพื่อให้ไปรับตัวผู้ป่วยรายนี้ไปรักษา
แต่เนื่องจากว่าผู้ป่วยไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลวัชิระใช่ไหมคะ
ไม่มีข้อมูลในระบบของจังหวัดก็ข้ามไง
วชิระพยาบาลอยู่แถวสามเศษใช่ไหม
ในเขตกรุงเทพแต่ว่าเจ้าตัวอยู่ที่นนทบุรี
พอมาตรวจที่วัชิรพยาบาลปรากฏว่านนทบุรีเนี่ย
เขาไม่มีข้อมูลตรงนี้ซึ่งมันเป็นข้อมูลของจังหวัด
ทางศูนย์ก็เลยประสานไปยังโรงพยาบาลวชิระค่ะ
ก็ทราบว่าทางโรงพยาบาลได้มีการจัดหาเตียงให้ผู้ป่วยรายนี้แล้วนะคะ
แต่เนื่องจากผู้ป่วยต้องฟอกไตต้องเตรียมอุปกรณ์ทำให้ล่าช้า
อันนี้วัชิระพยาบาลเขาแจ้งมาแบบนี้นะคะ
โดยส่งรถพยาบาลมารับตัวไปรักษาแล้ว
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้คือ ยี่สิบเจ็ด เมษายน

ใช่ครับขณะที่มีอีกหนึ่งเคสผู้ป่วยหญิงอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีครับ
ติดเชื้อจากการสัมผัสจากเพื่อนบ้าน
ท่านก็มีอาการเป็นไข้กินอาหารไม่ค่อยได้
เข้าโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
รู้ผลติดโควิด๒๖เมษายน
แต่ว่ายังต้องนอนรอความช่วยเหลืออยู่ในบ้าน
ร่วมกับลูกชายแล้วก็หลานอีกสองคน
ผู้ป่วยมีโรคประจำตัวมีเบาหวานโรคความดันต่าง
แล้วก็หายใจติดขัดลูกจากที่นอนไม่ไหวก็นอนสมแบบนี้ครับ
ลูกชายก็พยายามจะโทรไปขอความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงานแล้วล่ะ

มีแต่โรงพยาบาลสมเด็จพระ ปิ่นเกล้าที่ตอบกลับมาว่า ครับ

จนตีสามที่ผ่านมาทางศูนย์เอราวันก็ได้มา
รับผู้ป่วยไปโรงพยาบาลแล้ว
โดยทางลูกชายแล้วก็หลานก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ